กลับมามันกันต่อเลยดีกว่านะครับกับมวยคู่ที่
สองกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
Welcome back to ไทยรัฐมวยไทย Fighter.

คนนี้มาจากอำเภอพิมายจังหวัดนครราช

คู่ที่ผ่านมาเพียงแค่น้ำจิ้มครับตามกันต่อคู่ที่สองในรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัมครับสำหรับทางด้านมุมน้ำเงิน
สยามจอชัยวัฒน์ครับนายอนันดาปราสาทหินพิมายครับ
จากอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาวัย สิบหก ปี
แค่ได้ยินนามสกุลว่าปราสาทหินพิมายนี่ก็ต้องต้องบอกว่าการันตีได้เลยเลยครับ
ต้นตระกูลมวยเลยครับสำหรับต้นตระกูลนี่ก็คือสุขประสาทหินพิมานหรือว่ายักษ์สุขนั่นเอง
ถือว่าเป็นมวยไทยยอดมวยไทยรุ่นใหญ่ครับ
แล้วทัดมาก็จะเป็นศกัฐพรทวี่เป็นแชมป์โลก
แล้วก็ยังมีคุณพ่อครับสุริยาปราสาทหินพิมายเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกครับ
แล้วก็ยังมีน้องชายอย่างเจ้าปูซานจอชัยวัฒน์ครับ
นี่เป็นพี่ชายของปูซานนะครับ
วัย สิบหก ปีครับสำหรับเบนสยามจากค่ายมวยจอชัยวัฒน์ครับ

สทชัยวัฒน์สุขเดชาส่วนมุมแดงครับ
จากค่ายมวยแก้วสำลิดครับฤทธิไกรแก้วสำลิดครับ
ณัฐพัฒน์สุขขันทองจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชวัย สิบเก้า ปี
ฟอร์มหลังครับชนะหนึ่งแพ้สองครับล่าสุด
มาแพ้บรรดาศักดิ์สอตระกูลเพชรครับในรายการมวยไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
และเป็นความพ่ายแพ้ที่สนุกดุเดือดเร้าใจแฟนมวยแล้วครับวันนั้น
ต้องบอกว่าเป็นการชกที่สมศักดิ์ศรีเหลือเกินครับ
เก๋ากว่าครับมุมแดงเจ้าของฉายาจิ้งเหลนไฟครับ
ต้องยอมรับนะครับว่าฤทธิไกรนั้นเป็นมวยที่
จังหวะการออกหมัดแล้วก็หลักเหลี่ยมฝีมือมวยนั้นดีเหลือเกินครับ

วัยเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นครับสำหรับเจ้าเพชรสยามขวายาว
นี่เป็นลูกศิษย์ของพ่อเลี้ยงศรีเมืองสิงห์สวนเงินนะครับ
พยายามจะเดินเบียดครับขยับมากรรมการแม่เตือนเลยครับ
ช้าไม่ได้ครับเวทีมวยไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
สนามมวย มนตรีสตูดิโอครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่ง โอ้
ต้องบอกว่าปวดปาดหัวตัวเท่าเลยครับคู่นี้
ขยับเข้ามาเป็นสยามวางแข้งขวา
พยายามจะเตะไปที่พับในโอ้โห อย่าลืมนะครับค่ายมวยแก้วสำริดนี่หมัดคมครับ

โดยเฉพาะอนุวัฒน์แก้วสำริดนะครับเป็นยอดมวยสองพศคนที่สองของประเทศไทยแล้วครับแม่
เอาละครับฤทธิไกรพยายามจะเน้นที่หมัดขวานะครับ
ในขณะที่เบ้นสยามพยายามจะขยับเข้ามา
นี่เป็นไฟล์แรกของเบ้นสยามที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ฤทธิไกรนี่เป็นน้องชายของแก้วกล้าแก้วสำลิดนะครับ
โอ้โหตระกูลมวยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ

ต่อยที่นี่ต้องออกอาวุธต้องขยันนะครับ

ดูจังหวะวางซ้ายหน้าของฤทธิไกรครับ
เป็นสยามนั้นซ้ายพยายามจะวัดระยะทำลายจังหวะของฤทธิไกร
นี่ครับกระแทกด้วยซ้ายเติมด้วยแข้งขวาเจอหมัดสวนเลยครับ
รออยู่แล้วครับเจ้าฤทธิไกรครับ
หมัดคมครับฤทธิไกร หนึ่งสองมา โอ้โห

เบนสยามนั้นสายตายังดีอยู่ครับ
ขยับขยับจะต่อยหมัดขวานี่เจอแข้งซ้ายหน้าแล้วครับ

ว่าเป็นแชมเปี้ยนเลยครับสำหรับโรเบิร์ต วันนี้สทจไม่มา
แม่ เพชรสยามพยายามจะดึงจังหวะแล้วพยายามจะคืนด้วยหมัดขวาครับ
ฤทธิไกรพยายามจะสร้างโอกาสให้กับตัวเอง
เจอฮุกซ้ายเข้าไป
เพชรสยามพยายามจะท้าดวลชวนแลกหมัดครับ

ขู่รุ่นน้องเลยครับสำหรับเจ้าฤทธิไกร
ถ้าพูดถึงเบนสยามประสาทหินพิมายนี่
อ่า

เรื่องใช้หมัดนั้นไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันครับ
มีดีกรีเป็นถึงเหรียญทองแดงโอลิมปิกแล้วครับ

คุณพ่อนี่เป็นเจ้าของเหรียญทองแดงนะครับ

จังหวะสวนหมัดนั้นยังได้เสียวด้วยกันทั้งคู่ครับ

แต่โอ้โหหมัดขวาของ เบนสยาม
แล้วก็ ชวนแฟนฟุตบอลครับ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับ
เปิดเกมเข้าใส่แรกครับเพชรสยาม
โอ้โหฤทธิไกรพยายามจะขยับพยายามจะหาจังหวะแล้วครับ
พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองโดยเฉพาะแข้งซ้ายหน้า
เพชรสยามดูครับจังหวะหลุดจังหวะหลวมนี่โดนตลอดเลยครับ
ซ้ายหน้าของฤทธิไกรนั้นทำงานได้ดี

ซ้ายไม่ถึงครับฤทธิไกร
เพชรสยามนั้นซ้ายวัดระยะและทำลายจังหวะฤทธิไกร
จังหวะเกี่ยวเกี่ยวแล้วแม่ยังคืนไม่ถนัดครับ
โดนกินเปล่าเข้าไปครับ

พยายามคืนไม่โดนเหมือนกันครับ

ส่วนทางด้านเพชรสยามแกก็ตระกูลมวยดีครับ
เก่งในเรื่องมวยสากลสมัครเล่นแล้วก็อาชีพเหมือนกันครับ

โอ้โหมาแล้วครับฤทธิไกรท้าดวนชวนแรกแล้วครับ
วันนี้ได้พ่อเลี้ยงศรีเมืองสิงห์สวนเงินครับ
ยืนอยู่ที่มุมแดง

จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดโอ้ย

รมการเตือนแล้วครับบอกให้ออกอาวุธแล้วก็ให้เดินหน้าครับ อ่า เอาละครับ

ยับมาพยายามจะต่อยขวาบริเวณลำตัวครับ

จังหวะดึงแล้วพยายามจะคืนครับ

เอาละครับเป็นสยาม

รอจังหวะคอยสวนอยู่ครับเป็นสยาม

พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อน

ไก่

เจาะล่างนะครับประเภทเจาะยางคว่างกระจกมาอีกแล้วครับ

ดูภาพช้า ก่อนครับ จังหวะจิ้มหมัด อือหือ
และถีบแต่ต้องบอกว่ายิ่งชกตัวยิ่งใหญ่ขึ้นครับสำหรับเบนซ์สยาม
แต่ยังใช้ความใหญ่ของตัวเองไม่เป็นประโยชน์ครับ
ในขณะที่ฤทธิไกรนั้นพยายามจะขยับเข้าหาแล้วครับ

และช่วงปลายยกนะครับฤทธิไกรนั้นเหมือนกับจับจุดได้เลยครับ

เข่าทางด้านซ้ายของ เบนซ์สยามครับ อ่าแล้วครับ
และต่อเนื่องกับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
ทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติอินโดนีเซีย
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับอย่าลืมติดตามกันครับ

มันไม่ว่าจะเป็นมวยฟุตบอลหรือว่า วอลเล่บอลครับ
เอาละครับยกที่สามเป็นสยามไม่หนีแล้วครับ
ล็อกใน อ่าครับพยายามจะเน้นที่วงในมากขึ้นครับ
สำหรับเบ้นสยาม โอ้โห

ฤทธิไกรพยายามจะดื้อครับยังดื้อครับฤทธิไกร

แม่เป็นสยามไม่หนีเลยครับเจอแข้งซ้ายหน้าของฤทธิไกร
เพชรสยามวางซ้ายหน้าจังหวะเกี่ยว
ยังคืนไม่ถนัดและพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับฤทธิไกร

รวบเอวเลยครับสำหรับฤทธิไกร

ฤทธิไกรยัดซ้ายยัดขวาครับ
โอ้โหใส่ลูกเก่ากระดูกประสบการณ์แล้วครับฤทธิไกร
เป็นฝ่ายเบียดโอ้ยนี่ครับบาทาลูกพัก
ฟันยางกระเด็นเลยครับถีบลูกนี้
โชว์เลยครับนี่แหละครับความเก่าของทางด้านฤทธิไกรแก้วสำลิดครับ
โอ้โห เจ้าของฉายาจิ้งเหลนไฟนี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆครับ
เจ้าของฉายาจิ้งเหลนไฟในอดีตนั่นก็คือจำเริญทรงกิติรัตน์แล้วครับ

เจ้าจิ้งเหลนไฟจำเริญทรงกิติรัตน์แต่ไม่ประสบความสำเร็จครับ
มาดูเจนเรชั่นปัจจุบันครับ
จิ้งเหลนไฟฤทธิไกร
ประเภทเข้าออกรวดเร็วครับ

ฤทธิไกรพยายามขยับ
นี่ครับเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วล็อกใน

ต้องบอกเคลื่อนที่ช้าลงอย่างชัดเจนเลยครับ
โอ้พอโดนท้องนี่ออกอาการให้เห็นเลยครับ
ลุยต่อครับสำหรับฤทธิไกร
พยายามจะขยับพยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับเพชรสยาม
เบียดเข้ามาเจอโอ้ยบัดขวาของฤทธิไกรบริเวณลำตัว
เป็นสยามออกการให้เห็นเลยครับ
เร็วจริงครับสำหรับทางด้าน เจ้าฤทธิไกรครับ
กิติไกรจับโอ้โหดูแล้วซ้ายหน้าเป็นสยามครับ
หนักจริงครับแต่ต้องขยันมากกว่านี้ครับ
หลวมไม่ได้ครับฤทธิไกรรออยู่แล้ว

นักชกหลายๆคนที่ไม่เคยชกกลางวันนี่มีปัญหาครับ

เพชรสยามเบียดเข้ามาพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแข้งซ้ายครับ
จังหวะเกี่ยวแม่ยังคืนไม่ถนัดครับ
เจ้าฤทธิไกรครับ ตีด้วยขวาเอ้าสวนเหมือนกันครับเพชรสยาม

ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคู่ที่สองของรายการครับ
พลิกไปพลิกมาครับ
ดูภาพช้าครับจังหวะจิ้มหมัดชุดครับและเสียบด้วยเข่าขวาครับ
กึ่งแข้งกึ่งเข่า ไม่ต้อง บอกว่าต้นยกนี่มาแรงครับพยายามจะใช้วงในครับอืม ต้น
เข้าบททางด้านเจ้าฤทธิไกรครับนักชกรุ่นพี่
โอ้โหต่อยต้นยกนี่ต้องบอกว่าต่อยสไตล์ของแม็กซ์เลยครับ

โอ้โหบาทาลูกพักทีเดียวครับ

เอาละครับส่งตรงขึ้นไปบนเวทีครับ
เอาละครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินรับไปเลยเงินรางวัล
ฤทธิไกรแก้วสำริด
คุณผู้ชมครับความมันยังรอด
ท่านผู้ชมอยู่ที่นี่กับรายการ